ตำรวจภูทรภาคเจ็ดนะครับได้เพิ่มขีดความสามารถให้กับกำลังพล
โดยประสานครูฝึกจากหน่วยคอมมันโดกองปราบรามนะครับ
ฝึกให้กับกำลังพลในหลักสูตรการฝึกยุทธวิธีการอบรมเหตุวิกฤต

ครับ การฝึกทักษะการเข้าตรวจค้นอาคาร
และบุคคลต้องสงสัยเป็นเพียงหนึ่งในหลักสูตรการฝึกด้านยุทธวิธีการบริหารเหตุวิกฤต
กำลังถ่ายทอดความรู้และประสบการณ์ให้กับตัวแทนตำรวจ
จากกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดกว่าห้าสิบนาย
ที่เข้ารับการฝึกอบรมเพื่อนำไปปรับใช้ในการปฏิบัติหน้าที่
และให้ผู้เข้ารับการฝึกอบรมนำความรู้ที่ได้ในครั้งนี้
ไปถ่ายทอดให้กับเพื่อนข้าราชการตำรวจ
เราจำเป็นต้องฝึกเพื่อรักษา ชีวิต ความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชน
รวมถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจเอง ซึ่ง มันจะต้องมีการฝึกฝนอยู่ตลอดเวลา นะครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อประโยชน์ของสังคมโดยรวม
หลังพันตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล
ผู้กำกับการปฏิบัติการพิเศษกองบังคับการปราบปราม
และพันตำรวจโทปิยรัตน์สุภารัตน์
รองผู้กำกับการปฏิบัติการพิเศษเป็นสองในห้าตัวแทนตำรวจไทย
ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติส่งไปฝึกอบ
เพื่อให้ตัวแทนตำรวจไทยนำความรู้และเทคนิคต่างๆมาถ่ายทอดให้กับเพื่อนข้าราชการตำรวจ

แต่เมื่อไหร่ถึงวันสุดท้ายที่จะปิดการอบรมเขาจะรู้เลยว่า
เดินเข้ามาบอกแล้วเราผมไม่เคยได้รับการฝึกแบบนี้เลย
ตามหลักการฝึกของแบบตำรวจเนี่ยมันก็แบบหนึ่ง
มันยังไม่ได้มีการพัฒนาหรือหรือใส่ข้อบกพร่อง
สูญเสียชีวิตเจ้าหน้าที่ไป เราหลักสูตรนี้มันเป็นหลักสูตร
ซึ่งเอามามาแก้ไขข้อบกพร่องแล้วมันพัฒนาแล้ว
แต่มันมาพัฒนาแล้วเราก็มาเสริมให้เขา
จริงตำรวจเนี่ยก็ได้รับการฝึกมาตั้งแต่ในโรงเรียน

แต่พอมาถึงแล้วเราก็ปล่อยปะละเลย

อันนี้จะเป็นการเติมต่อยอดให้เขา

นำมาซึ่งความสูญเสียจำนวนมาก
โดยคนร้ายเลือกลงมือกับประชาชนผู้บริสุทธิ์
ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญเร่งด่วนที่ประเทศไทย

และเตรียมความพร้อมในการรับมือ
หากเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินขึ้นในอนาคต
เหตุความรุนแรงที่เกิดขึ้นทั่วโลกอยู่ในขณะนี้
ทำให้เห็นแล้วว่าปัจจุบันภัยการก่อการร้าย
ไม่ใช่เรื่องไกลตัวคนไทยต่อไปอีกแล้วนะครับ
การเตรียมความพร้อมให้เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติ

หากเก

ตำรวจท้องที่จะเป็นหน่วยแรกที่ต้องเข้าเผชิญเหตุ
หากตำรวจมีความพร้อมในการรับมือกับสถานการณ์
จะเป็นเครื่องยืนยันถึงความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน

จึงเปรียบเสมือนการผลิตแม่ไก่ชนพันธุ์ดี
เพื่อให้ต่อยอดออกไข่ขยายพันธุ์นักสู้
ให้กระจายอยู่ทั่วทุกพื้นที่
ธนกรลิตุข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน